คลิปที่คือก่อนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นคลิปที่แบบฟังแล้วคือทั้งขนลุกทั้งแบบ
เสียใจมากจริงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ฟังพร้อมกันคือเป็น
อย่างที่แตงโมพูดบอกว่าแบบ เนี่ย นะคะเดี๋ยวฟังพร้อมกันไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า

สามจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ ไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอแอบคิดถึงละสิ
อันนี้เป็นเสียงของ แตงโมคือร้องให้เพื่อนที่ชื่อเทียร่าแล้วก็เป็นคลิปที่

สักพักสักพักแต่ว่าคือคำว่าคิดถึงแล้วสิ
คือถ้าถามว่าคิดถึงแล้วสิคือคิดถึงโมมากตอนนี้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ
แล้วก็คือโมเขาชอบร้องเพลงจริงคุณผู้ชมขนาดให้กำลังใจเพื่อนยังร้องเป็นเพลงเลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นความทรงจำที่ดีนะถ้าส่วนตัว
อย่างที่หลายคนบอกว่าบางทีอาจจะเป็นเหตุบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่
หรืออะไรดนใจอาจจะทำให้คุณแตงโมโชว์พลังอะไรบางอย่าง
อันนี้เป็นความเชื่อนะเดี๋ยวจะว่าเรางมงายนี่ความเชื่อส่วนตัว
แต่ด้วยความจิตผูกพันกันไงนะคะมันก็อาจจะมีการสื่อถึงกันได้หรือเปล่า